ส่วนการเตรียมความพร้อมในงานวันพระราชทานเพลิงอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อคูณนะครับ
ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ยืนยันว่ามีความพร้อมเต็มที่แล้วนะครับในขณะนี้นะครับ
โดยรองศาสตราอาจารย์กิติชัยไตรรัฐสุริชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ได้แถลงความพร้อมในงานพระชธานเพลิงครูใหญ่พระเทพวิทยาคมหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ
โดยเฉพาะที่ชาปนสถานชั่วคราวด้านหลังพุทธมณฑลอีสานทุกอย่างพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์
เหลือแค่การจัดการจราจรนะครับซึ่งได้วางแผนรองรับทำที่จอดรถโดยรอบ
และมีรถโดยสารหนึ่งร้อยห้าสิบคันรับประชาชนเข้าไปยังพุทธมณฑลอีสาน
เต็นต์ให้นั่งร่วมพิธีวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมซึ่งจะจัดที่นั่งให้แต่อาจไม่เพียงพอ
จึงแนะนำให้ประชาชนที่จะมาร่วมพิธีนะครับสามารถนำเสือมาปูนั่งได้นะฮะ
ท่านเตรียมไปได้เลยนะครับคาดว่าในพื้นที่จะสามารถรองรับประชาชนได้กว่าหนึ่งแสนคน
โดยจุดที่อยู่ไกลนะครับท่านก็ไม่ต้องกังวลเพราะว่าจะมีจอโปรเจคเตอร์ถ่ายทอดพิธีให้ชม
จนถึงเวลาเผาจริงเลยนะครับคือเวลายี่สิบสองนาฬิกาของคืนวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม
ส่วนโดยรอบเมนลอยรูปนกหัสดีลิงอาจจะจุคนได้ประมาณแค่หมื่นกว่าคนเท่านั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นคงจะเข้าไม่ถึงตรงจุดนี้ทุกคนนะครับ
รองศาสตราอาจารย์ชาญชัยพานทองวิริยกุลคณะบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เปิดเผยขั้นตอนของเช้าวันที่ สามสิบ มกราคม หลังจากการเผาจริงแล้วนะครับ ตั้งแต่ หกโมงเช้าจะเข้าไปปิดหีบสแตนเลสที่รองรับกระดูก
แล้วก็ทำพิธีก่อนยกทั้งหีบสแตนเลสไปเปิดอีกครั้งกลางแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายเพื่อลอยอังคาร
เพื่อความชัดเจนตามพินัยกรรมของหลวงพ่อคูณเลย คือไม่มีการเก็บกระดูกเท่าฐานอะไรไว้อย่างเด็ดขาด ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาปิดหีบแล้วก็ไปเปิดที่กลางแม่น้ำโขงที่จังหวัดหนองคายแล้วก็ลอยอังคารเลย
ส่วนบรรยากาศนะคะที่ประชาชนวางดอกไม้จันทร์วันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
ซึ่งเป็นลูกน้องสาวของหลวงพ่อคูณนะคะ ครับ
ประชุมอเนกประสงค์กาญจนาพิเศษทุกวัน
แล้วก็จะอยู่จนถึงสามสิบมกราคม

จะกลับบ้านที่อำเภอด่านขุนทศ

มีความประทับใจที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น

แล้วก็เห็นได้ชัดเจนว่าหลวงพ่อคูณคิดการไกล
แม้แต่ตอนแรกตัวเองก็ไม่เห็นด้วย
อยากให้จัดงานที่วัดบ้านไร่เหมือนกันนะคะ

ขอนแก่นมีความเหมาะสมมากที่สุด

แล้วก็บอกว่าสบายดี

ที่ผ่านมาหลานชายของหลวงพ่อคูณท่านบอกว่า
ส่วนตัวไม่เคยไปขอเรื่องขอโชคขอลาบอะไร
เพราะว่าหลวงพ่อท่านสอนเสมอให้รู้จักทำมาหากิน
ก็จะขอพรในเรื่องการงานอาชีพมากกว่า
แล้วก็ประสบความสำเร็จดังที่ขอพรค่ะ แต่ก่อนก็ไม่เคยคิดแบบนี้นะแต่พอพอมามาอยู่อยู่แล้วนานๆแล้วเราดีใจตรงที่ว่าหลวงพ่อคิดไม่ผิด ที่จะ
เลือกที่ทางมขขอนแก่น คิดว่าหลวงพ่อคิดไกลกว่าที่เราคิด ถูกใจมากที่สุด ที่มข เขาเขาทำให้สมเกียรติ สมเกียรติของหลวงพ่อคูณ
ในฐานะผมเป็นลูกหลานผมก็ยังดีใจอย่างมากที่สุด
ไม่รู้ว่าจะพูดแบบไหนดี เคยมาเข้าฝันอยู่ครั้งเดียว
ครั้งเดียวหมายถึงว่า ท่านก็มาเหมือนตามปกติที่เคยอยู่ด้วยกัน
หลวงปู่แข็งแรงดีอะไรดีทุกอย่าง
เคยถามว่าหลวงปู่เป็นไงมั่งหลวงปู่บอกว่าสบายดีหลานเอ้ย

ถ้าขอพรหลวงปู่เนี่ยเรื่องอาชีพนี่สำเร็จทุกเรื่องนะสำหรับผม
แต่เรื่องอื่นผมไม่รู้แต่เรื่องนี้ถ้าขออาชีพเนี่ยผมได้ทุกเรื่องเลย